เผื่อใครรู้จักอะไรยังไงหรือว่าเคยเห็นที่ไหนติดต่อ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีหน่อยนะครับ
เพราะว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุแบบนี้มาสองสามครั้งแล้ว
นะครับภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะในพื้นที่แถวแถวปากซอยพิบูลสงคราม
หนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
นี่นะครับทุกผู้ชมครับผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้

จะเห็นว่ามายืนอยู่แถวนี้จอดรถกระบะไว้คันหนึ่งสีดำ

อ้างว่าโอ้พี่รถเสียน้องช่วยพี่หน่อย
ช่วยเข้าไปนั่งจับพวงมาลัยให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ต้องซ่อมรถ
จังหวะที่น้องเข้าไปช่วยจับพวงมาลัยด้วยความหวังดีฮะ
มีคนขอความช่วยเหลือมันฉวยโอกาสล้วงเข้าไปในกระโปรงเขา
นี่ฮะแต่ว่าน้องเขาก็วิ่งหนีออกมาได้ทัน
แล้วก็ไปบอกคุณครูที่โรงเรียนนะ
ผู้ชายเสื้อสีแดงคนนี้นี่ฮะท่านผู้ชมครับตำรวจกำลังตามตัวอยู่นะครับ
เหตุการณ์ที่ก่อเอาไว้เนี่ยเกิดขึ้นเช้าสามสิบมิถุนายน
ก่อนที่น้องจะมาที่โรงเรียนนะครับผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณสามสิบถึงสี่สิบปี
น้องเรียนอยู่ชั้นม สี่ นะครับบอกว่าวันนั้นกำลังจะไปปฐมนิเทศที่โรงเรียน
ผู้ชายคนนี้ตอนที่น้องเดินลงมาจากสะพานลอยเนี่ยนะฮะแถวแถวปากซอยพิบูลสงครามหนึ่ง
ก็มาบอกว่าให้ไปช่วยพี่เขาหน่อยช่วยจับพวงมาลัยรถเอาไว้ให้หน่อย
เพราะว่ารถเสียนะเดี๋ยวต้องจัดการรถ หลังจากที่เข้าไปนั่งในรถแล้วจับพวงมาลัย
ผู้ชายคนนี้อยู่ดีกลับเอามือมาล้วงเข้าไปใต้กระโปรง
น้องเขาก็ตกใจฮะคว้ากระเป๋านักเรียนแล้วก็วิ่งลงมาจากรถเลยครับ
แล้วก็รีบวิ่งเข้าโรงเรียนขอความช่วยเหลือจากคุณครู
ค่ะนะฮะท่านผอโรงเรียนบอกว่านักเรียนหญิงที่เป็นผู้เสียหาย
ความจริงน้องเขาเป็นเด็กจิตอาสาของโรงเรียนนะเวลาใครมาขอความช่วยเหลืออะไร
ช่วยตลอดเพราะฉะนั้นพอเจอคนมาบอกน้องช่วยพี่หน่อย
น้องก็รีบไปช่วยเลยกลับถูกก่อเหตุแบบนี้
แต่ก็ยังโชคดีที่น้องสามารถเอาตัวรอดออกมาได้ทัน
เราก็พานักเรียนเนี่ยไปแจ้งความ
แล้วก็เชิญผู้ปกครองพอกลับมา

นั่นคือ เหตุการณ์ น้องน้องน้องจดจำใบหน้าคนนั้นได้
น้องจดจำใบหน้าได้นะคะได้ค่ะน้องจดจำใบหน้าได้เพราะว่าเด็กเขาเข้าไปช่วย
เข้าไปช่วยด้วยด้วยความที่แกเป็นเด็กเนาะแล้วแกก็เป็นเด็กจิตอาสาของโรงเรียน นี่ฮะ
ถ้าเจอตัวเมื่อไหร่เด็กชี้ตัวถูกแน่ท่านผอบอกเด็กจำหน้าได้เลยนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีที่นนทบุรีนะครับไปที่จุดเกิดเหตุ
จะเห็นว่ารถคนร้ายเนี่ยจอดอยู่ใต้สะพานลอยริมถนนพิบูลสงครามนะครับ
ห่างจากปากซอยโรงเรียนแค่ยี่สิบเมตรแล้วก็จากปากซอยไปถึงหน้าประตูโรงเรียนเนี่ย
ก็อีกประมาณยี่สิบเมตรหกโมงเช้าครับที่ก่อเหตุเอาไว้ผู้คนพลุกพลาดแล้วนะฮะ
กล้ามากนะฮะกล้ามากนะครับตำรวจสพเมืองนนทบุรีนะครับ
ตอนนี้ส่งชุดสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วก็จะไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่านายคนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้ลักษณะคล้ายแบบนี้มาสองครั้งแล้ว
นี่เป็นครั้งที่สาม โอ้โห แต่น้องก็โชคดีที่มีไหวพลิบแล้วก็วิ่งออกมาได้เลย ใช่นะคะ